วันนี้ก็ไม่ได้มีไม่ได้มีการนำเข้าคอรมอนะครับ
จะต้องเข้าสู่แผนการฟื้นฟูที่มีประสิทธิผล นะครับ

เพราะฉะนั้นก็ขอร้องให้บุคลากร ทั้งในองค์กรนอกองค์กร แล้วก็ สภารัฐวิสาหกิจต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้อง
ก็ต้องช่วยกันตรงนี้ไม่งั้นไปไม่ได้แล้วถึงจุดสุดท้ายมันก็ก็คือทุกคนก็ ก็ไม่มีอาชีพกัน นะ
ไม่มี ไม่มีแรงงานไม่มีลูกจ้างพนักงานไม่มีเงินจ้าง
นั่นแหละคือการล้มเหลวโดยสิ้นเชิงนะครับ ผมไม่อยากให้ไปสู่จุดโน้น
เพราะฉะนั้นก็ขอความร่วมมือในเรื่องของการจัดทำแผนฟื้นฟู ซึ่งนี้คอนรก็นำเสนอขึ้นมาแล้ว
จากผลการประชุมแล้วเข้าสู่การพิจารณาของกระทรวงคมนาคม
นะครับ แล้วทั้งหมดจะต้องไปดำเนินการอีกหลายอย่างด้วยกันนะครับ กว่าจะได้เข้าอนุมัติในครม.ได้
คือแผนการฟื้นฟูจะต้องครบถ้วนสมบูรณ์ ก็ขอความร่วมมือจากบรรดา หลายๆฝ่ายที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับ
ผมจำเป็นต้องแก้ไขนะไม่งั้นท่านเดือดร้อนองค์กรท่านคนสองหมื่นกว่าคน
จะเกิดปัญหาขึ้นโดยทันทีนะครับ ถ้าท่านไม่ช่วยกันแล้วใครจะช่วยล่ะครับ
ก็คงต้องขอความร่วมมือจากพวกท่านนะครับ ผมไม่ได้ขัดแย้งอะไรกับใคร
และไม่ได้เคยมีผลประโยชน์อะไรกับการบินไทยอยู่แล้วนะครับ
ในเรื่องของรัฐวิสาหกิจอื่นๆก็มีแผนการฟื้นฟูอยู่แล้วนะครับ
ก็มีการ ก็มีอยู่ ของการบินไทยที่ไม่เป็นไปตามแผนฟื้นฟูเดิมเท่านั้นเองนะครับ
ยังไม่พูดถึงตรงนั้นเลยนะยังไม่มีการพูดถึงตรงโน้น ก็
ผมก็รับฟังเสียงจากพี่น้องประชาชนด้วยนะครับแต่ทำไงมันจะไปได้เท่านั้นเอง
ขึ้นอยู่กับ ในองค์กร และบุคลากรของท่าน
เกี่ยวกับในส่วนของ เอ่อ สหกรณ์ใช่ไหม อะไรนะ ของ สหภาพสหภาพโทษทีสหภาพและภาษาอังกฤษนะครับ
ในส่วนของครูนักเรียนเรื่องตามกฎหมายนะครับ